มีเรื่องของการรักษาคนไข้ให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอีกแล้วนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นที่กระบี่ครับมีลูกชายของพานโรงโรงเรียนแห่งหนึ่งที่กระบี่นะฮะ
ก็ร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยมีอาการวิงเวียนศีรษะ
คลื่นไส้อาเจียนไปรักษาที่โรงพยาบาลนะฮะแล้วปรากฏว่าพยาบาลเนี่ยฉีดยาให้
ฉีดยาให้พ่อยี่สิบนาที พ่อเสียชีวิต แล้วเขาก็เนี่ยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด อืม ค่ะ
เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่พ่อเขามาถึง
จนไปถึงได้รับการรักษาด้วยการฉีดยาแล้วก็เสียชีวิตนี่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่นะครับจะเห็นภาพรถกระบะขับมาจอดหน้าทางเข้าห้องฉุกเฉิน
แล้วผู้ป่วยที่เป็นผู้ชายนะก็เปิดประตูลงมาจากรถพร้อมกับหลานสาวนะครับ
แล้วก็เดินมาถอดรองเท้า ขึ้นไปนอนบนเปรย์นี่ที่มีเจ้าหน้าที่เขาเอามาแบบนี้นะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลก็เข็นผู้ป่วยเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ที่มีพยาบาลกับบุรุษพยาบาลอยู่ในห้องห้าคน
พนักงานเวรเปรย์เอาถุงพลาสติกมาให้ผู้ป่วยเพราะว่าผู้ป่วยที่มาถึงเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียน
แล้วก็วัดความดันนะฮะ เนี่ยครับตรงนี้
แล้วก็ฉีดยาให้กับผู้ป่วย ซึ่งตอนนี้จะมีการปิดผ้าม่านเอาไว้
เพราะว่าเป็นห้องฉุกเฉินอันนี้เอาถุงพลาสติกมาให้
เพราะว่าผู้ป่วยเขาคลื่นไส้อาเจียนมา ก็เผื่อจะอาเจียนอะไรแบบนี้นะครับ
ทำการวัดความดันปิดผ้าม่านตรงนี้นะครับ
ต่อมาพยาบาลที่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นะไม่รู้ว่าข้างหลังเกิดอะไรขึ้นนะหลังผ้าม่านเนี่ย
แต่ว่าพยาบาลที่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์รีบลุกขึ้นไปที่เตียงผู้ป่วย
แล้วก็เรียกพยาบาลอีกสามคนที่ยืนอยู่ให้ไปดูผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเปรย์
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ซึ่งญาติเขาคาดว่าคงจะพยายามโทรหาแพทย์เวร
เพื่อให้มาดูอาการแล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
ไม่นานนัก เนี่ยฮะพยาบาลก็ออกมาแจ้งกับญาติว่า

โอ้โหเนี่ยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มคืนวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุมิตรจีนหนูอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านตำบลทุ่งไทรทองอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
เป็นพานโรงของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเขาพนม
หลังเกิดเหตุครอบครัวรับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วก็ชาปนกิจศพไปแล้ว
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาซึ่งเขาติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะก่อนจะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
ญาติญาติยืนยันว่าอาการของนายสุมิตรไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่ว่าจะเสียชีวิตอะ
มาโรงพยาบาลก็ยังสามารถลุกขึ้นลงจากรถแล้วก็เดินขึ้นเปรย์ได้เตียงเปรย์
นายบุญชัยจีนหนูอายุสามสิบสี่ปีลูกชายของนายสุมิตรที่เสียชีวิต
เอาภาพถ่ายภาพกล้องวงจรปิดเอกสารรับผู้ป่วยฉุกเฉิน
คลิปที่ได้มาไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกะบี่
แล้วก็เดินทางไปพบนายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรมมา
รักษาราชการแทนสาธารณสุขจังหวัดกระบี่
เพื่อสอบถามความคืบหน้าหลังจากยื่นเรื่องร้องเรียน
ตรวจสอบเรื่องการวินิจฉัยรักษาของโรงพยาบาลแห่งนี้เอาไว้
นายบุญชัยบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน
พี่ชายของตัวเองกับหลานสาวก็เลยพามาหาหมอที่โรงพยาบาล
หลังเข้าไปในห้องฉุกเฉินพยาบาลฉีดยาให้
อีกประมาณยี่สิบนาทีพ่อก็เสียชีวิต
แพทย์บอกว่า ช็อกเสียชีวิต จากการแพ้อาหารอย่างรุนแรง
สร้างความตกใจให้กับครอบครัวมาก เพราะว่าพ่อไม่ได้มีอาการรุนแรงถึงขั้นนั้น
ลงความเห็นว่า พ่อมีอาการแพ้อาหารรุนแรง แล้วก็มีภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบ
ครับผมไม่เชื่อครับผมคือผมคือต้องการความเป็นธรรมตรงนี้
ความชัดเจนตรงนี้หาความเป็นธรรมตรงนี้ให้กับพ่อ
เพราะว่า ปกติพ่อผมก็เป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้ว
งานนักการภารโรงอยู่แล้วซึ่งมีความแข็งแรง
มีการทำงานอะไรก็ มีความ แข็งแรงอยู่แล้ว
คือพ่อติดใจลูกเขาติดใจก็คือว่ามีแต่พยาบาล
แล้วพอเข้าไปถึงห้องฉุกเฉินได้แค่ไม่เกินห้านาทีก็ฉีดยาให้พ่อเขาเลย

ทีนี้ค่ะหลังเกิดเหตุตัวนายบุญชัยก็พยายามสอบถามข้อเท็จจริง

ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบปฏิบัติหรือเปล่า

คือจริงแล้วต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์หรือเปล่า
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีแพทย์อยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ

ให้ไปเรียกร้องสิทธิ์จากสำนักงานประกันสังคมเอาเอง
แต่เจ้าหน้าที่ประกันสังคมก็บอกว่า
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสำนักงานประกันสังคม
ก็เลยต้องมาร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม
และสาธารณสุขจังหวัดกระบี่เพื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
แพทย์เฉลิมพลรักษาราชการแทนสาธารณสุขจังหวัดกระบี่
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ
จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในหลายเรื่อง
ทั้งชนิดของยาว่ายาที่ฉีดให้ไปเนี่ยคือยาอะไร
ตรวจสอบประวัติของผู้ป่วยด้วยว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่า

แล้วก็จะมีการเร่งตรวจสอบให้เร็วที่สุด
มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า
ขั้นตอนแรกในการรับผู้ป่วยและวินิจฉัยนี่สำคัญนะ